ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ชัยภูมินะฮะ
อดีตสามีของผู้หญิงคนหนึ่ง
ไปยิงแฟนใหม่ของอดีตภรรยาจนเขาเสียชีวิต

นะฮะเธอบอกว่าความจริงเธอเลิกแล้วจริงนะ

แต่ว่าเนี่ยผู้ก่อเหตุวันนี้มามอบตัวอ้างว่ายังเลิกแบบเลิกไม่สนิท
คือยังตามหึงหวงอยู่ นี่ฮะนี่ภาพที่มามอบตัวนะฮะ ค่ะ
แล้วอดีตภรรยาเขาบอกว่าคือเลิกกันไปแล้วเนี่ย
ตัวของคนก่อเหตุความจริงก็ไม่มีแฟนใหม่ด้วยนะ
แต่พอเขามาคุยกับผู้ชายคนใหม่ตามมาหึงหวง แล้วไปยิงเขาตาย ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผู้ที่ก่อเหตุชื่อว่านายเอกพลลบบำรุงอายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อใต้นี่ในใต้เนี่ยไปมอบตัวพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ยิงนายสุรินทรรองศักดิ์หรือว่าในรินอายุสามสิบปีจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ในพื้นที่สวนยางพารา
ในพื้นที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมินะฮะ
วันนี้มามอบตัวแล้วนะครับ คือทางตำรวจเนี่ย
ได้ตัวมาพร้อมกับปืนที่ก่อเหตุนะฮะ ทีแรกความจริงเนี่ยเขาบอก
เขาจะมามอบตัวแต่ตำรวจบอกตำรวจก็ไปเจอระหว่างทางพอดีก็เลยไม่ต้องมอบตัว
พอเอาตัวมาสอบปากคำเนี่ยนายเอกพลสารภาพโดยอ้างว่า
ลงมือก่อเหตุยิงเขาตายจริงปมเหตุก็คือเคยมีปัญหาเรื่องชกต่อยกับผู้ตายมาก่อน
นายเอกพลอ้างว่าผู้ตายคือนายสุรินทร์เนี่ย ความจริงเนี่ย
ตัวเขาเนี่ยยังไม่ได้เลิกกับอดีตภรรยาแค่ไม่ได้อยู่กินด้วยกันเท่านั้น
แล้วมารู้ว่านายสุรินทรเนี่ยมาคบหากับอดีตภรรยาเขา
เขาก็เลยโกรธแค้นแล้วก็มาก่อเหตุนี่บอกว่ายังไม่ได้เลิกแบบเด็ดขาด
แค่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเท่านั้น แล้วนี่ฮะหลังจากสอบปากคำเสร็จ
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ คือก่อนจะขึ้นรถไปทำแผนเนี่ยผู้
สื่อข่าวของเราก็พยายามจะสอบถามนะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือนายเอกพลเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้วางแผนไปก่อเหตุนะ

หรือว่าเราหึงหวงหรืออะไรยังไงพี่ ไม่ได้หึงหวงใช่ไหมครับ อ่าสาเหตุที่เราก่อเหตุนี่เพราะอะไรครับ ไม่ครับ
ไม่ได้หึงหวงเขาบอกนะแต่ถามว่าสาเหตุตามไปเพราะอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่บอกไม่ยอมบอกนะฮะ แต่ที่บอกกับตำรวจบอกแค่ว่ามีปมเหตุเรื่องเคยชกต่อยกันมาก่อน
ท่านผู้ชมครับตอนที่ทำแผนเนี่ยตำรวจต้องจัดกำลังไปคุมเข้มอย่างรัฐกลุ่มเลยนะฮะ
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวจะถูกรุมประชาธรรมนะครับ
นี่ญาติของผู้ตายนี่เขารอเลย
พอเขารู้ว่าตำรวจได้ตัวแล้วจะคุมตัวมาทำแผนนี่รออยู่ที่ที่เกิดเหตุเลยนะฮะ

นายเอกพลนี่ตำรวจก็ต้องคุมตัวมาแบบโอ้โหระมัดระวังหน่อย
คือไม่ได้ว่าเป็นห่วงอะไรผู้ต้องหาหรอกเขากลัวว่าคนที่ไปทำร้ายผู้ต้องหาเนี่ย
เขาก็มีสิทธิ์จะแจ้งความกลับไงเดี๋ยวจะโดนคดีไปด้วยนะครับ
นายเอกพลเนี่ยตอนทำแผนนะครับบอกว่ามาจอดรถจักรยานยนต์ไว้ตรงทางเข้าสวนยางพารา
แล้วก็เดินเข้าไปในป่าสวนยางเนี่ยระยะทางสักหนึ่งกิโลเมตร
จนถึงจุดเกิดเหตุก็คือไปเจอผู้ตายคือนายสุรินทรแล้วก็อดีตแฟนสาวด้วยนะ
ที่ยืนกรีดยางพาราอยู่ด้วยกัน นายเอกพลบอกว่าก็เดินแอบไปทางด้านหลัง
แล้วก็ยิงใส่นายสุรินทรไปหนึ่งนัด จากนั้นนายสุรินทรเนี่ยถูกยิงเข้าไปเนี่ย
ตอนนั้นยังบาดเจ็บนะฮะได้วิ่งหนี นายเอกพลบอกว่าก็วิ่งตามไปยิงใส่อีกนัดหนึ่ง
จนนายสุรินทรเนี่ยล้มลง คือล้มลงยังไม่พอนะฮะ
วิ่งไปจ่อยิงอีกหนึ่งนัดจนเขาเสียชีวิต
แล้วก็วิ่งหนีออกมายังจุดที่จอดจักรยานยนต์เอาไว้แล้วก็ขี่หลบหนีไป
พอมาถึงตรงจุดเนี้ยนะฮะจุดที่จุดที่เจอศพอะค่ะอ่า
คือผู้ต้องหาเนี่ย ก็คุกเข่า ยกมือไหว้ ก้มกราบเพื่อขอขมา
ก็บ่น่าเฮ็ดกับอ้ายอ้ายก็ขอโทษตัวหลายๆเด้อนี่เด้อ ครับ ครับ หนึ่งครั้ง สามเดือน เมื่อวานนี้ดื่มหรือว่าเมาอะไรไหมพี่?
บ่เมาเนาะ
สาเหตุนี่เกิดจากอย่างครับหึงหวงหรือว่าเขียดแค้นอย่างกันมาก

แม่ไหมที่ก่อเหตุ ครับ ขอโทษด้วยครับ
มีอะไรอยากจะพูดถึงแฟนพี่ไหมครับ ให้เลี้ยงดู

นี่ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเลยนะฮะเพราะจากว่าลักษณะพฤติการการก่อเหตุแล้วเนี่ย
คือมันคือยิงเขาเจ็บแล้วไปวิ่งตามไปไล่ยิงจนเขาตายอะอ่าแล้วก็เรื่องของการพาอาวุธด้วยนะฮะ
เรื่องของอาวุธปืนอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับส่วนปมเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่าเบื้อง ต้นจากการ สารภาพ เมื่อวานนี้
ก็คือเรื่องของความหึงหวงนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ตายนะครับ
คุณแม่ก็ไปรับศพลูกชายมาด้วย นี่ฮะที่นั่งอยู่ท้ายกระบะเนี่ย คุณแม่นั่งมากับโลงศพลูกชายเลยยังทำใจไม่ได้นะครับ
ญาติพี่น้องคุณแม่ด้วยพี่สาวด้วย วันนี้ก็กอดกันร้องไห้ทั้งวัน
พี่สาววันนี้เอาผ้าพันคอผืนโปรดของน้องชายเนี่ยมาใส่ให้ในโรงศพด้วย
นี่ฮะ ผ้าพันคอนี่นะฮะที่เขาใช้ประจำนะครับ
คือทางพี่สาวของในรินเนี่ยบอกว่ารินนี่เขาเลิกกับแฟนเก่าของเขามาสามปี
นี่ที่บ้านก็เพิ่งรู้ว่ามีแฟนใหม่นะฮะแฟนใหม่ก็คืออดีตภรรยาของนายเอกพลผู้ต้องหา
ก็เพิ่งรู้เมื่อวานนี้นี่แหละนะว่าเขาเนี่ยมาคบหากันอยู่นะครับ
มารู้ตอนที่ถูกยิงเนี่ยนะที่เสียชีวิตเนี่ย
หลังจากรู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกันทีแรกยังคิดว่าเออยิงยิงเนี่ยยิงขู่กันหรือเปล่า
เพราะความจริงคนก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะ
คือรู้จักกันเหมือนแบบเหมือนญาติพี่น้องเลยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
คือใจสลายเลยครับพี่สาวบอกยืนยันว่าไม่ให้อภัยผู้ก่อเหตุอย่างเด็ดขาด
ไม่ต้องพาตัวมาขออโหสิกรรมด้วย
เขาจะอยู่ที่สวนยางตลอด
ไม่คิดว่าน้องจะ เป็นแบบนี้จะตายแบบนี้ค่ะจะตายเร็วขนาดนี้ค่ะ
น้องก็ยังอายุเล็กอยู่เลยค่ะเขาก็บอกว่าเลิกกันแล้ว
มาห้าหกเดือนแล้วใช่ค่ะแล้วทางนู้นก็มีใหม่แล้วเหมือนกัน
ก็เลยเออถ้าถ้าเลิกกันแล้วโอเคก็คือ ใช่ค่ะก็น่าจะคุยกัน คุยกัน
ทำไมต้องแบบรุนแรงขนาดนี้ฆ่ากัน โกรธมากค่ะโกรธมาก
อยากรู้ว่าเขารู้ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่
เขาเขาเห็นน้องน้องพี่น่ะตายน่ะ เขาคิดอะไรอยู่เขาเสียใจไหม
แม่ของผู้ตายบอกว่าเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ
มันก็มีรางสังหรณ์บางอย่างอยู่นะฮะค่ะเพราะว่ารินลูกชายเนี่ยโทรมาหาแม่
บอกว่าผมขอขี้ยางไปขายสองถุงนะจะเอาเงินไปซื้อกาแฟกิน
แม่ก็บอกอ๋อเอาได้เลยลูกนะจะเอาเท่าไหร่เอาเลยแล้วก็พูดทิ้งท้ายนะ
พูดทิ้งท้ายบอกผมจะเป็นคนดีของแม่นะแล้วก็วางสายไป
พักเดียวฮะบ่ายสามลูกชายถูกยิงตาย อืม
แม่บอกว่าในส่วนของแม่นะ แม่ก็ อโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุก็แล้วกัน
เพราะแค้นไปเนี่ยลูกชายแม่ก็ไม่ฟื้นขึ้นมา
ให้เขาไปซะ ลูกเมียก็ให้ให้เขาไปสบายซะ
ถือว่าคุณถือว่าคุณอยู่นี้ก็รับกรรมไป
นี่คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ

ซึ่งก็คืออดีตภรรยาของผู้เสียชีวิต

แฟนของผู้ตายนี่ฮะเธอจะบอกได้ดีที่สุดว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
เธอยืนยันว่าเธอเลิกกับคนก่อเหตุก็คือผู้ต้องหาก็คือนายเอกพลเนี่ยเลิกไปแล้วจริงนะครับ
เลิกได้หกเดือนแล้ว แล้วหลังจากเลิกแล้วเนี่ยเธอถึงได้มาเจอแล้วมาพูดคุยกับนายรินนะ
ตลอดหกเดือนที่ผ่านมาความจริงแล้วนายเอกพลผู้ต้องหาก็ไปมีแฟนใหม่นะ
ก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างก็มีแฟนใหม่ จนกระทั่ง เมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย สิบห้าเมษายน
นายเอกพลเนี่ยมาหาเรื่องทำร้ายนายริน แล้วเมื่อวานนี้ก็ย้อนมาอีกนะถึงขั้นแบบมาไล่ยิงกันจนตาย
เธอบอกเธอรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแต่ก็ถือว่าก็ให้อภัยเพราะไม่อยากมีเวรกรรมต่อกัน
ส่วนแม่ของผู้ต้องหานะครับ นี่แม่เขาบอกว่าเขาก็เสียใจนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะฟังแม่เขาหน่อยนะฮะ มันบ่เลิกนะมันเอาลูกมันไปขับรถอะ มันส่งเงินให้ลูกมันตลอดส่งให้แม่เฒ่ามันอยู่สี่บุญเลี้ยง เจละสี่พันห้าพันเสียใจหลาย ก็ขอโทษ ขอโทษว่าลูกเฮ็ด
คือจะเลิกไม่เลิกอย่างไรเนี่ยของอย่างนี้ต้องทำใจนะฮะ

ไล่กันยิงตายแบบยิงกันตายอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ